เราพาคุณผู้ชมไปดูอยู่ทางใต้อยู่ครับ
ผู้ปกครองก็พาเด็กนั้นไปร่วมงานกันอย่างคึกคัก

ติดตามพร้อมกันกับคุณนิ่มนวลสุพรรณยศครับ
รายงานสดจากกองบินห้าจังหวัดประจวบคิริขันธ์ครับ
เช้านี้ที่กองบินห้าจังหวัดประจวบคิริขันธ์ค่ะ
เต็มไปด้วยบรรยากาศความน่ารักสดใสของน้องหนู
ที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมที่นี่นะคะ

ก็ได้เตรียมกิจกรรมสนุกสนานไว้เพื่อน้องมากมายทีเดียวค่ะ
ท่องจำคำขวัญวันเด็กประจำปีนี้ได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ
หลังจากที่ผู้ปกครองพามาร่วมกิจกรรมงานวันเด็กที่นี่ตั้งแต่เช้าตรู่
ด้านผู้บังคับการกองบินห้าและผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคิริขัน
ได้ให้โอวาสกับเด็กที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ว่า
ขอให้ทุกคนประพฤติตนเป็นเด็กที่ดีมีความคิดสร้างสรรค์และสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติ
ได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีต่อจากนี้ไป
โดยกิจกรรมที่น่าสนใจในวันนี้นะคะเรียกว่าเป็นไฮไลท์ทุกกิจกรรมค่ะ
ให้เด็กเด็กได้ตื่นตาตื่นใจนะคะเช่นการกระโดดร่มเหินเวหา
การแสดงบินผ่านผลการโจมตีทางอากาศการรักษาฐานบินภาคพื้นดิน
การป้องกันอคีภัยทางอากาศและการสาธิตการบังคับเครื่องบินเล็ก
รวมทั้งการดับเพลิงเพื่อเอาชีวิตรอดเบื้องต้นเมื่อเกิดอัคคีภัยนะคะ
และที่น่ารักสดใสอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะก็คือการโชว์สุนัขทหารนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมทั้งซุ้มเล่นเกมแจกของเล่นและของรางวัลอีกมากมายค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกสถานที่ในอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคิริขันนะคะ
ที่จัดกิจกรรมวันเด็กให้กับน้องหนูค่ะ
และกิจกรรมที่กองบินห้านะคะจะมีไปจนถึงบ่ายสามโมงของวันนี้ค่ะ
นิ่มนวลสุพรรณยศข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกองบินห้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ